คุณผู้ชมคะยังไม่เจอตัวเลยนะคะนักโทษชายสองคนที่แหกคุก
ปีนกำแพงออกมาจากเรือนจำกระบี่นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เหนือจากกล้องวงจรปิดที่เรือนจำก็เลยได้ภาพกล้องวงจรปิดของโรงเรียนที่อยู่ตรงกันข้ามกับเรือนจำมานะคะ
อันนี้เป็นภาพเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็นี่เป็นภาพของโรงเรียนจากโรงเรียนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
นักโทษชายมณฑลขันสมานนักโทษชายอานนท์เดนมาร์ดนะคะ
เป็นนักโทษคดียาเสพติดทั้งคู่นะคะสี่วันแล้วนะคะที่แหกคุกออกมา
นี่คือคืนแรกที่ว่าหนีออกมาแล้วก็ เดินมาต่อตรงนี้เลย ใช่
คนนึงเนี่ยมีรอยสักทั้งตัวอีกคนนึงก็ใส่กางเกงเหมือนกางเกงในตัวเดียวแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะเจ้าที่เขาก็ยังติดตามไล่ล่านะคะ
ปิดล้อมบ้านน้องสาวของนักโทษชายมณฑลที่อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าอำเภอปลายพระยา
กดดันให้มอบตัวเพราะรู้มาว่านักโทษรายนี้อาจจะมาเจอน้องสาว
ปิดล้อมบ้านเป้าหมายหมู่บ้านทะเลหอยควนเขียวอำเภอปลายพระยา
เพราะว่ามีสายรายงานว่านักโทษชายสองคนนี้หนีมาที่นี่เพื่อมาหาเพื่อนตรงนี้
แต่ก็ไร้วี่แวว ครับ จนเรือนจำจังหวัดกระบี่ประกาศตั้งรางวัลนำจับผู้แจ้งเบาะแส
นำไปสู่การจับกลุ่ม รายละห้าหมื่นนะคะ
นักโทษชายสองคนนี้นะคะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจก็ยังออกติดตามนะคะ ไล่ตามเส้นทางที่คาดว่านักโทษชายสองคนนี้หลบหนีอะค่ะ
ก็ยังไม่เจอนะฮะ ถ้าไล่ดูกล้องวงจรปิดจากหน้าเรือนจำอีกรอบนะครับ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะจากหน้าเรือนจำแล้วไปเจอกล้องวงจรปิดอีกตัวที่สามารถจับภาพสองคนเอาไว้ได้นะฮะ
นักโทษชายสองคนนี้ที่เป็นกล้องของโรงเรียนนะฮะ อ่านี่นะฮะ ก็จะเห็นว่า
อยู่ฝั่งตรงข้ามเรือนจำนะโรงเรียนอะนะครับ สองคนนี้นะครับ
หลังจากปีนรั้วเรือนจำวิ่งข้ามถนนฝั่งตรงข้ามแล้ววิ่งเข้าไปในพื้นที่บริเวณด้านหลังโรงเรียน
ก็จะเป็นภาพนี้นะฮะ แล้วพบว่าสองคนนี้จะเห็นเลยว่า
เดินแบบไม่มีโซ่ตรวนติดตัวเลย นะ ทั้งมือทั้งเท้าไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช่ค่ะ
คาดว่าคงถอดได้ตั้งแต่อยู่ในเรือนจำนะครับแล้วปีนหลบหนีออกมา
จากภาพจะเห็นว่าหนึ่งในสองเนี่ย สวมเสื้อยืดคอกลมแล้วนะฮะ ทั้ง
ทั้งที่ตอนปีนออกจากกำแพงหลบหนีทั้งคู่ไม่สวมเสื้อ
ไม่รู้ไปขโมยจากใครตรงไหนอะไรยังไงมานะครับ ในภาพยังพบว่านักโทษทั้งสองคนนี้
เข้าไปแอบซ่อนตัวในมุมมืดของพื้นที่โรงเรียนอยู่ช่วงเวลาหนึ่งด้วยนะครับ
ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ มุมมืดตรงเนี้ยไปอยู่สักพักนึงนะ
เหมือนกับพฤติกรรมตำรวจบอกว่าถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนกำลังรออะไรอยู่
หลังจากนั้น ก็เดินไปอย่างใจเย็นนะครับแล้วไปปีนกำแพงโรงเรียน
ซึ่งอยู่ติดกับไซส์งานก่อสร้างนะ แล้วก็เป็นไซส์งานก่อสร้างบ้านพัก
ผู้พิพากษาจังหวัดกะบี่ที่อยู่ติดกับโรงเรียน แล้วก็หนีไปต่อนะฮะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากจุดนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็เลยยังไม่รู้ว่าหนีไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
หรือจะมีรถมารอรับตรงแถวไหนอะไรยังไง โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ อืม
พื้นที่แถวนี้กล้องวงจรปิดน้อยมากนะครับ
ถ้ามีรถมาแถวด้านหน้าหลังสารากลางตรงจุดตรงนั้นนะ
ที่เป็นจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดที่ปีนแล้วก็หนีออกไปข้ามออกไปเนี่ย
ช่วงเวลานั้นนะครับ พบว่ามีรถที่ขับผ่านไปมาต้องสงสัยอยู่ห้าคัน
เดี๋ยวตำรวจกำลังไปตรวจสอบอยู่นะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับนักโทษทั้งสองรายนี้ไหมนะฮะ
ตรงจุดตรงนี้นะครับที่ปีนกำแพงหลังโรงเรียนแล้วก็ออกไปเนี่ย
ค่ะกล้องวงจรปิดไม่มีก็จริงแต่ไปไล่ตรงจุดอื่นเนี่ย
มีรถต้องสงสัยผ่านไปมาอยู่ห้าคันต้องไปไล่ต่อนะครับ